และช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยกันละกันกับพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะฮะ
อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับ

ท่านเรวัตครับ ถ้าหากว่าอยากจะจับเสียแป้งนักโทษหลบหนีการควบคุมตัวให้ได้

คือผมเคยตาม คนร้ายคนหนึ่งนะ
ซึ่งหลบหนีเข้าในป่าอย่างนั้น
ตอนนั้นตำรวจไปล้อมกันเป็นร้อยเลยเหมือนกัน
เขายิง สู้แล้วก็ตำรวจเสียชีวิตไปสองคน อืม

ก็เหลือผมกับลูกน้องเพียงสองคนที่ ตาม ฮะ
ครับ ใช้เวลาถึงสี่สิบห้าวัน
แต่ว่าผมตามไม่เลิกนะ ตามไม่เลิกตำรวจมันได้เปรียบตรง ว่า อ่า
ถ้าไม่เลิกเนี่ย ถ้าตามไม่เลิกเนี่ย มันก็ต้องได้ตัว นะครับครับครับ
ผมว่าผลที่สุดคดีนี้ยังไงก็ต้องได้ตัวในแป้งนะครับ
เชื่อว่ายังไงก็จับได้ใช่ไหมครับท่านเรวัต ครับ
ครับจะมั่นใจว่าจับได้ครับเพราะว่าสาเหตุที่จับได
ท่านสนใจเรื่องนี้พอระดับผบตรสนใจแล้วเนี่ย
มันภาพเขารู้จักทั่วประเทศแล้วมันไป โผล่ที่ไหนเนี่ยลำบาก ครับ
โผล่ที่ไหน เอกลักษณ์รูปร่างหน้าตา อืม
สมัยผมนี่มันไม่มีรูป โชว์อย่างนี้ด้วยนะ มา ครับ อืม
แต่ว่าชุดที่ตามเนี่ยมันก็มีเด็กที่มุมานะเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่เคยตามไอ้แป้งจับยาเสพติด
ไล่บี้ไล่ขี่กันมาอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
แต่ว่าจุดที่เข้าไปล้อมที่ใช้ตำรวจตั้งเป็นร้อยสองร้อยเนี่ย
ผมว่าโอกาสจะเจอเนี่ยยาก
ยากเพราะว่าหนึ่งไอ้แป้งชำนาญพื้นที่
ชาวบ้านตรงนั้นเขาก็ไม่อยากยุ่ง
ถ้าเขาให้ความร่วมมือกับตำรวจ
เขาก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาอยู่ในขนำหรือไปตัดยางอยู่
ครับ ไอ้แป้งหรือพวกไอ้แป้งจะไปโกรธไปแค้น อื
ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าให้ความร่วมมือตรงนี้นะครับนะ
และ ตามคนในป่าเนี่ยมันลำบาก อืม ครับครับ
เหมือนเราไปตามคนพลัดหลงเนี่ย
ทั้งที่ไอ้ฝ่ายที่ถูกตามเนี่ยตะโกนได้ยินเสียงก็จะตะโกนรับด้วยซ้ำแบบ
ยังตามกันห้าวันสิบวันเลยใช่ไหมฮะ
แต่ไอเนี่ยพอมันเห็นตำรวจได้ยินเสียงหน่อยมันก็เงียบ
แต่ตำรวจจำเป็นต้องใช้ยุทธวิธีแบบเนี้ย
ปิด ล้อมเข้าไปเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้สิ้นสงสัย นะครับ ครับ ครับอืม
แล้วก็จะถอนกำลังนะครับ
ถอน กำลังแต่ว่าจะทิ้งจุดเอาไว้ ม

ณเวลาเนี้ยใช้วิธีแบบตำรวจไม่ได้แล้ว
ต้องใช้วิธีว่าถ้าเราเป็นในแป้งเนี่ย

ต้องเดาใจ โจรอย่างเงี้ยเหรอฮะ เป็น ต้อง

และตำรวจแต่งเครื่องแบบไปอะไรไป
ปรากฏตัวไอ้แป้งก็จะหลบ
มันเห็นมันหลบมันคงไม่บุกมาชาร์จยิงตำรวจแล้วครับนะ
เพราะไอ้ไอ้แป้งมันต้องการหนีนะ นะฮะ อืม
ไอ้แป้งต้องการหนีอย่างเดียวนะครับครับ ครับ

และต้องใช้ตำรวจที่สนิทสนมและชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยให้ความเคารพศรัทธา นะครับครับ

หรือว่า ฝ่ายตรงข้ามให้แป้งก็ต้องมี
แป้งคงไม่ได้มีพวกไปทั้งหมดนะครับ อืม
พวกนี้ก็จะเป็นสายให้กับตำรวจ
แต่ตำรวจเขามีเทคนิคและวิธีนะครับ
ถ้าไอ้แป้งหลุดจากป่าออกมาจุดข้างนอกอย่างเงี้ย เขาตามอยู่แล้วนะครับ แล้วฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าณเวลาเนี้ยทุกคนฝากความหวังว่าไอ้แป้งยังอยู่ ตรงนั้น
เจอร่องรอยเท้าใช้ เทคโนโลยีกล้องจับความร้อนอะไร ต่ออะไรอืม
มีการเจอซอง ขนมด้วยล่าสุดครับท่านแต่ผม
ผมคิดของผมเองนะ
ผมว่าไอ้แป้งเนี่ย น่าจะหนีออกจากวงล้อมมา
ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุแล้ว

ส่วนตัวท่านคิดว่ายังอยู่บนเขาไหมฮะเสี่ยแป้งเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ได้เก็บร่องรอยพยานหลักฐานนะ
แต่ถ้าผมคิดตามวิสัยที่ผมประเมินสถานการณ์
ผมว่าไอ้แป้ง แหกมาตั้งแต่คืนนั้นแหละ
คือออกจากโรง พยาบาลมาแล้วก็มามาพัก ที่นี่แวบหนึ่ง เงี้ยเหรอฮะ แบกมาไม่ แบก
ไม่วันปะทะสิต้องนับจาก วันปะอ๋อนับ

แต่ไอ้แป้งเนี่ยไม่กล้าหนีเตลิดเข้าไปในป่าหรอกเดี๋ยวมันหลง
เดี๋ยวมันหลงแล้วมันอาจจะไม่มีเสบียงหรือไม่มีความพร้อม
อาจจะซุ่มซ่อนอยู่ในป่าใกล้ๆ
แล้วพอตำรวจระหว่างที่จะจัดกำลังเข้าไปเสริมเนี่ย
ผมคิดว่าไอ้แป้งเนี่ยออกมาแล้ว
ผมคิดว่าแป้งออกตั้งแต่คืนแรกจากวันปะทะนะฮะ นะครับ ครับ ครับ
แต่ ว่า ก็เลยเป็น ที่มาว่าตั้งแต่มีการปะทะกันหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พยายามล้อมกระชับพื้นที่
แต่ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเสี่ยแป้งเลยตั้งแต่วันนั้นนะฮะ
ถึงไอ้แป้งยังอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ตามตัวเจอลำบากนะ อื
ไอ้แป้งชำนาญพื้นที่
มันเคยเที่ยวคำว่าชำนาญพื้นที่มันไม่ได้เป็นเทวดาละ
แต่ว่ามันเคยเที่ยวป่าแถวนั้นไง
คนเที่ยวป่าแถวนั้นก็จะรู้นะครับ
และตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่บล็อกลำบากเนื่องจาก
ถ้าเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีแหล่งน้ำ
ก็ว่าไปอย่างนี้น้ำมันเยอะแยะหมดเลยนะฮะ อืม
และแป้งแป้งเองมันเคยเป็นอดีตทหารพราน
ซึ่งผ่านการฝึกมาซึ่งเขาสอนว่าการใช้ชีวิตรอดอยู่ในป่าเนี่ย
ถ้าเป็นพวกหนูหนูเป็นนักข่าวไปอยู่ในป่าอย่างเงี้ย ครับ

วันนี้ก็หนักแล้วครับท่าน

หมูโตแต่มันยังไม่ตาย นะครับอืม
แต่ว่าไอ้แป้งมันเคยเป็นทหารพรานไง นะ พออืม

รู้ว่า ต้นไม้อะไรกินได้ กินไม่ได้ อื ม
พวกเราจะสอนกันนะครับสอนครับ
แต่ว่าสิ่งที่ไอ้แป้งจะป้องกันตัวเองไม่ได้เลย

มันก็ไม่ไม่ตายหรอก แต่ว่ายุงเนี่ยมันจะทำให้ตาย ครับ
ยุงมันมีเชื้อมาลาเรีย นะ ยุงมีเชื้อมาลาเรีย อืม อืม
ถ้าเป็นมาเลเรียไปเนี่ยมันจะเอาตัวไม่รอดถ้ามันอยู่ในป่านะ
แต่ถ้าผมประเมินสถานการณ์เองผมว่ามันน่าจะแหกมาตั้งแต่วันแรกแล้ว นะครับ
แหกออกมาแต่จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ตำรวจเขาตามอยู่ ครับ
ตำรวจก็ตามอยู่ผมว่ายังไงเดี๋ยวแป้งก็พลาด
ครับ ครับนะคน คนเดียวหนีคนเป็นขโยงอย่างเงี้ยมันลำบาก อืม ครั
ท่านครับ มี การ เชิญครับโทษครับ นะแ ต่ไอ้ที่เขา เขาจับ กันแล้วมันรอดได้อะไรได้เนี่ย
เพราะเพราะตำรวจมีคดีอื่นทำก็ไปทำคดีอื่นก็ไม่ได้มาสนใจคดีนี้
แต่ แป้งพอเป็นข่าวดังอย่างนี้แล้ว คดีใหญ่อย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็อืม อืม
ไปไม่รอดหรอกครับเดี๋ยวท่านก็ลองดูก็แล้วกันนะฮะผมว่าไปไม่ ครับ อืมครับ
ครับท่านครับมีการวิเคราะห์กันไปถึง
ชุดที่แป้งเนี่ยเสียแป้งเนี่ยใส่ตั้งแต่วันที่หนีออกจากโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
เผลอๆเตรียมการมาที่จะหนีออกทางทะเลด้วยซ้ำไปเพราะว่าชุดคล้ายกับเป็นชุดประดาน้ำ
ไอ้ส่วนตรงนี้ในฐานะที่ท่านเป็นอดีตตำรวจท่านมองไงบ้างฮะ
วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะ อืม อืม
จำไม่ได้รายการอะไรนะว่าครับครั
ที่ มันเอา เยอะหลายรายการหน่อยอืม

ก็คือที่บอกว่าเอารถไปจอดชายทะเลนะ
ผมว่ามันสร้างแผนลวงให้ตำรวจไขว้เขว นะครับ
เลยไปพูดว่าอย่าไปเชื่อสิ่งที่เห็นนะ
มันจะต้องไปอยู่ในถิ่นที่มัน
หลับตาแล้วมันเห็นภาพว่าตรงนั้นบ้านใครกระท่อมใคร
จะไปกินข้าวตรงไหนคนไหนมันไว้ใจได้อะไรได้นะ
มาเนี่ยนะ ครับ
มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเป็น
ตามนั้นมันก็ไปอยู่ในจุดนั้นจริงๆนะครับ

ถ้าถามว่า ตำรวจตามไปแล้วไปปะทะเนี่ย อื

ก็ ระหว่างปะทะปุ๊บเนี่ยมันก็ตกใจ

ยิงปะทะกันอะไรกันก็พรวดพลาดหนี
พรวดพลากหนีเนี่ยโอกาสที่จะเตรียมเสบียงเตรียมอะไรไปเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ
และแป้งแป้งเองมันก็ไม่กล้าไม่กล้าก่อไฟ
ก่อไฟก็กลัวเจ้าหน้าที่เห็น

แต่ ว่า มันอาจจะไปเจอปางพักเก่าของพวกมันนิ อืม
ครับ แต่สิ่งที่แป้งจะโดนเนี่ยมันต้องเป็นไข้ป่า

ยุงครับ ผมเป็นมาล้มทั้งยืนมาแล้ว

ครับ อันตรายที่สุดนะฮะ งู โอ้

ครับ ครับ แต่ยุงเนี่ยเราระวังตอนเราไม่หลับ
แต่ตอนเราหลับเนี่ยเราไม่ได้ระวังนะ
ไปเนี่ย นะฮะ แต่ว่า เราเราผมผมวิเคราะห์ ผมให้ ครับ ครับ

อันตรายไม่น่าจะรอดถ้ายังอยู่ในป่าใช่ไหมครับ ครับ
แต่ว่าที่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจยังตามเดิน
ไม่เจอเนี่ยเขาไม่ได้ปูพรมตามตำรวจมันก็เดินตามทาง นะครับ
เดิน ตามทางไปไอ้แป้งมันเห็นตำรวจมามันก็นอนหมอบ อืม
อาจจะหมอบข้างทางมันก็มองไม่เห็นตำรวจก็เดินเลยกันไป
ตำรวจไปตั้งฐาน มันก็ไม่เข้าใกล้ตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะอืม

ระหว่างนี้ครับ คุณเรวัตครับขออนุญาตนิดหนึ่งฮะ มันต้องศึกษา
ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับ และอย่างที่เราถามว่า
ท่านเรวัตเลยว่าถ้าอยากจับเสียแป้งให้ได้
ควรจะต้องทำอย่างไร แ ละฝากคำถามกันมาได้ อืม
ท่านเรวัตพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
มีคนตั้งคำถามครับเอาเจ้าหน้าที่ไปประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นาย
ทุ่มงบประมาณลงไปจำนวนหลายล้านบาท
คุ้มค่าไหมเพื่อไปตามล่าคนคนเดียวในมุมของท่าน
ที่เคยเป็นมือปราบขุนดงท่านมองยังไงเรื่องนี้ฮะ มันต้องทำอะ ไอ ครับ อืม
คนก่อเรื่องเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะ กรมราชทัณฑ์บกพร่องนะ อืม อืม ปล่อยนักโทษ
หนีไปเนี่ย นะครับแต่ตำรวจเนี่ย มันก็ต้องเดือดร้อน อืม
ไป แต่การล้อมบริเวณพื้นที่ป่าเนี่ยไอ้ป่าเนี่ยมันมัน ครับ

ว่าง เขาเอาไปทุกคนไปไม่ได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษไม่ใช่เงินโอทีนะ อืม
ก็มีเงินเท่าเดิมแหละ แต่ว่าสิ่งที่จะเปลืองก็คือค่าข้าวค่าอะไร
ในเมื่อระดมตำรวจไปปิดล้อมอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องซื้อเสบียงส่งให้ลูกน้องบ้างอะไรบ้างนะครับ
ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันอะไรไปท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้ เงินไปนะครับ อืม
ผมว่ามันหมด หมดเนี่ย มันก็หมดควักเนื้อในส่วนของตำรวจนะ
ผมถึงบอกว่ากรมราชทัณฑ์น่าจะเอางบรับของกรมราชทัณฑ์ไปให้ตำรวจเขานะมาเนี่ย
จริงตามล่าคนร้ายไอ้แป้งเนี่ยมันหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์นะ
ตอนนี้ทุกคนคิดว่าไอ้แป้งเนี่ยเป็นภาระของตำรวจใช่
ทุกจุด ซึ่งมันเป็นพื้นที่กว้างนะ นะครับ อืม
แต่สิ่งที่จะเปลืองมากหน่อยอาจจะเป็นน้ำมันเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย
นะ ไอ้ส่วนไอ้ตำรวจพวกเรานี่มันก็ เขาให้ไปตามอย่างนั้นมันก็ไปก็อยู่ได้อยู่แล้ว

ว่าได้เพิ่มพิเศษคนละห้าร้อยคนละพันไม่ได้นะ ไม่ อ๋อไม่ได้แหละเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะไปทำงานบุกป่าฝ่าดงแบบนี้เนี่ยจะมีเบี้ยเลี้ยงพิเศษให้ด้วยหรือเปล่าฮะไม่

ข้าวสารก็ต้องเตรียมจากบ้านไปผู้บังคับ บัญชาอาจจะมีเสบียงเสริมให้มั่งมาม่าปลากระป๋อง อืมครับ
นะ ต้องพึ่งตัวเองตำรวจมันก็ลำบากนะครับ อืม
และไอ้ตำรวจก็เป็นคนในพื้นที่ตำรวจในพื้นที่ก็พูดภาษาใต้เหมือน
กันนะครับ แต่ว่า ถามว่าชาวบ้านเนี่ยถ้าตำรวจกลับไปแล้วเขาต้องอยู่บ้านคนเดียว ครับ
เขาต้องออกไปกรีดยางงอกงอกงอกงอกนะ เขาก็มีความเกรงกลัวไอ้แป้งหรือพวกไอ้แป้ง นะครับแล้วมันก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ย ซึ่งตามข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ในอุทยานคนหนึ่งให้ความร่วมมือช่วยเหลือด้วยนะ แล้วมีชาวบ้านให้ความร่วมมอืม อืม อืมอืม ครับ อืมือช่วยเหลือด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ผม ผมวิเคราะห์ให้จบๆเลยก็คือมันไปไม่รอดหรอกครับ ใช้ คำว่าไม่ อืมครับ อืม ยังไงก็ ไม่รอด อืม

จับแป้งให้ได้เนี่ยฮะท่านเรวัต
บางคนบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับ
การผลักเขาให้หนีไปได้ไกลมากขึ้นหรือเปล่า
แทนที่จะไปช่วยให้ครอบครัว

ครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขาพอจะมีหวังไหมฮะ ไม่มีหวังอะก็คือหนึ่งไอ้
มันแล้วว่าจะช่วยเรื่องคดีมัน ไอ้ความแค้นตรงนี้ไอ้แป้งมันฝังแน่น ถ้าไอ้แป้ อืม ครับครับ
หน้าที่รัฐใช่ไหม ครับครับ ครับครับ อืม ก่อนหน้านี้ท่านเรวัตเคยวิเคราะห์เกี่ยวกับการใช้ปืนของเสี่ยแป้ง บอกว่าดูแล้วไม่น่าจะแม่นยำสักเท่าไหร่ แต่ว่าทาง ด้าน ไม่ ไม่ใช่
แต่ว่าทางรองผบตรครับท่านเรวัตคือก็บอกว่าจะพยายามตามจับตัวเสียแป้งให้ได้โดยเร็วที่สุดนั่นแหละ
แต่ คือตัวของเสี่ยแป้งเนี่ย มีอาวุธ
สงครามติดตัว มีปืนพกสั้น เก้า มม และเป็นมือฉมังเรื่อง
การใช้ปืนเป็นทหารพรานเหล่านี้คือเป็นอุปสรรคในการตาม
ตัวของเสียแป้ง ตกลงแล้วเสียแป้งเนี่ยเท่าที่ประเมินเนี่ยตก
ลงการใช้ปืนของทักษะของเขาเป็นยังไงกันแน่ฮะ คือถ้า
เปรียบเทียบว่ามันเป็นมือเยี่ยมไหมเนี่ย ผมก็ยังไม่ไม่ถือ อืม
ว่าเป็นมือเยี่ยมนะส่วน ในภาพคลิปที่ออกมาว่าแป้งครับ
ไปหัดยิงปืนเนี่ยมันติด red dot ด้วยมันติดเลเซอร์ด้วยนะครับ ความ อืม
ไวความอะไรเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนะครับแต่ถามว่ามัน
ด้วยกันทุกคนนะฮะ นะ ไอ้ปืนสั้นมันก็ใช้แต่ ถามว่าชะตา อืม
ดีกว่าโจรทั่วไปไหมมันก็มีทักษะที่ดีกว่าโจรทั่ว
การใช้อาวุธการวางกับระเบิดอะไรมานะ ครับ

มันก็แล้วแต่ใจคนนะฮะ ตำรวจก็ ต้องใช้ความระมั อืม อืม

เข้ามอบตัวเนี่ยเรื่องทุกอย่างมันจะจบ อื
ไม่ต้องมีใครไปเกลี้ยกล่อมหรอกไอ้แป้ง
มันโตแล้วอายุสามสิบเจ็ดแล้วนะ ติด คุกมันยังมีวันออกนะ ติดคุกยังมีวันออกและคดีนี้ ครับครับ
คดีดังระดับผู้ใหญ่ผบตรรองผบตรรัฐมนตรีเขา ครับ
ถ้า ถ้าถ้า จับไม่ ได้ยังไงก็จะไม่ปล่อยใช่ไหมฮะเรื่องนี้ คดีนี้มันไม่มี ทางหรอกไม่มี
ทาง ไม่มีทางปล่อยอะครับ
แต่ถ้าระดับโรงพักไปล้อม หรือบอก ตำรวจภูธรพัทลุงไปล้อม
แล้วก็เรื่องเงียบไปนักข่าวไม่ตามมันก็อาจ จะเงียบ อืม ครั
แต่นี่มันระดับ ผู้ใหญ่ลงไปแล้วเนี่ยผมประเมินให้อย่างนี้ก็แล้วกันนะ ว่า ครับ
ผมคิดว่าวิเคราะห์คงจะไม่ผิดพลาดละครับ มา ครับ
มันลำบากให้หนีไปต่างประเทศอีก

ใช่มีคนบอกไปมาเลเซียไม่ก็นู่นฮะอาจจะไปประเทศอื่นในอาเซียน
นั่งเรือไปเพราะว่าใส่ชุดอะไรเรียบร้อย
มันก็ไปปรากฏตัวในชุมชนไม่ได้นอกมัน
นอกจากมันไปอยู่ในป่าในเขาของประเทศนั้นๆนะครับ

คือเห็นหน้าเห็นข่าวใช่ไหมฮะ

ยังไงก็ ต้อง จำได้ แล้วคุณคิด

สมมุติว่ามันไปอยู่มาเลหรืออินโดหรือเกาะลังกาวี
นะหรือเกาะสองก็ได้อะ

แต่ว่าคนที่อื่นเขาไม่สนใจหรอก

หนีไป จังหวัดเชียงใหม่
หรือไป ที่ไหนชาวบ้านเห็น
เขาก็มาแจ้งแล้วเขาอยากได้เงินรางวัล

นี่ถือว่าเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้แจ้งใช่

นิสัยคนใต้จะรักพวกพ้องนะ

สำหรับชาวบ้านที่เป็นคน
พื้นที่ภาคใต้ด้วยกันนะ เอาพวก มากกว่าอะไรมากกว่านะฮะ มา ครับ อืม อ่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานเราสัมภาษณ์ลุงเอียดนะ
ผู้ใหญ่เอียดใช่ไหมฮะ มีลุงแจ้งอดีตผู้ใหญ่สุลต่าน
แล้วก็มีลุงเอียดที่ได้ฟังเสียงสัมภาษณ์
ใช่แล้วบอกว่าตอนสมัยที่ยังเป็นโจรตอนนั้นน่ะค่าหัวสองล้าน
ยังไม่มีใครแจ้งเลยเพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ของเขา
ถือว่ามีความสัมพันธ์อยู่ในระดับระดับที่ดี
ไปปล้นคนรวยมาช่วยคนจนสำหรับลุงเอียดตอนก่อนหน้าใช่
ไม่ใช่และใครจะกล้าแจ้ง ในเอียดเส้งเอียดในเจิมเส้งเอียดอย่างเงี้ย อ่า
เขาเป็นอดีตผกคเก่า โจร ท่านเรวัตรู้จัก
ใครเขาจะไปกล้าแจ้งใน ป่าเนี่ยเวลานอนมันนอนคนเดียวกับลูกกับเมีย อ่า
นะไม่มี ใครกล้าแจ้งหรอกครับ นะ แต่ถ้ามึงไปผิดถิ่นดิเขากล้าแจ้ง ครับ ครับ อืมครับ
เพราะนะไอ้ แป้งเนี่ย ไอ้ไอ้แป้งนะถ้ามาอยู่พื้นที่อื่นเนี่ย คนอื่นกล้าแจ้งหมดแหละ ม ครับ
คนอื่นกล้าแจ้งหมดแหละแต่ถ้าอยู่ในถิ่นเขาเนี่ยเขาจะไม่กล้าแจ้ง
เพราะเขากลัวมันย้อนไปเล่นเขาไง

เป็นไปได้ไหมครับท่านเรวัตว่าเสียแป้งอาจตายแล้วครับและ
ผมว่าจะตายก็คือไข้มาลาเรียเนี่ย

ไข้มาลาเรียเนี่ย คุณเคย เป็นไข้มาลาเรียไหมล่ะ อื ม อืม

ค่ไข้เลือดออกนี่ผมก็หนักแล้วครับท่าน
ผมเป็นไข้มาลาเรียเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมอายุแค่สามสิบห้าปีนะ
ในขณะตามล่าคนร้ายเนี่ย ยังต้องให้ลูกน้องหามออกมาเลยนะ อืม
ปฏิบัติการ สี่สิบ ห้า วันหรือเปล่าครับตอนนั้น ละ
ไม่ใช่สี่สิบห้าวันผมเนี่ยจะตามคนร้ายถ้าคนร้ายเข้าเข้าหนีเข้าป่าเนี่ย
ผมจะชอบเลยเพราะ ถือว่าผมได้ไปเที่ยวด้วย
นิสัยผมมันเป็นชอบเป็นพรานเที่ยวป่าไง ผจญภัยอ่าแนวนั้นเลยนะฮะ
พินไพวันอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่ใช่ละพินไพวันละ
โดยเป็นนิสัยอยู่แล้ว คือชอบเที่ยวป่า ล่าสัตว์สมัยก่อนเนี่ย ครับอ่า อ๋อ
ครับครับคนร้ายหนีเข้าป่าเราก็สนุก
เพราะเราไม่ ได้ล่าสัตว์เราล่าคน อืม
แต่ว่าไอ้คนล่ามันก็ต้องมี ความ รู้เรื่องพรานชั้นเชิงในป่า มีชั้นเชิง ครับ
ถ้าเป็นอย่างที่ท่านวิเคราะห์ไว้แต่แรกเลยคือคิดว่า

ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่วันแรกที่มีการปะทะกันก็คือ เก้า วันที่แล้วแล้ว
ที่เทือกเขาบรรทัศน์มาถึงระยะหนึ่งแล้วมันไม่เจอจริงๆเนี่ยเขาต้อง
มีการปรับแผนเนี่ยปกติแล้วมันมีระยะเวลาจำกัดเอาไว้ไหมครับท่าน
ไม่มีระยะเวลาจำกัดหรอกแต่ว่าจะไประดมให้มัน เด็กลำบาก
ทำไมถ้าเคลียร์ พื้นที่ด้านในเรียบร้อยแล้วไม่เจอไอ้แป้งเขาอืม
ว่าต้องถอน ต้องถอนแต่ถอนและทิ้ง อืม
คือไม่ใช่ว่าถอนปุ๊บแล้วก็แยกย้ายกลับไม่ใช่แต่ว่ายังคงตามอยู่เรื่อยใช่ไหม
มุติเป็นผมนะผมก็เอากำลังไปล้อมเลยร้อยคนแล้วก็ถอนหมด ครับ
ไอ้แป้งก็คิดว่าเงียบแล้วไม่มีตำรวจแล้ว ก็จะออก นะก็ อืม อ่า
จะออก อ่าให้ตายใจ
อย่าไปพูดให้คนร้ายรู้ตัวเลยว่าไอ้หนู
เรวัตครับสิ่งหนึ่งที่บางคนบอกว่าเสียแป้งไม่เหมือนนักโทษคนอื่น

มีตังเนี่ยมันใช้ตังได้เหรอ สมมุติให้มีร้อยล้านเลยเนี่ย อืม
มันจะเอาตังค์นี่บอกให้ใครซื้อปืนไปส่งให้มันเหรอซื้อรถไปส่งให้มันเหรอ
มันไม่ใช่มันใช้เงินไม่ได้เอาเงินติดตัวเนี่ยเหมือนเศษกระดาษ
นะ เว้นแต่จะไปซื้อข้าวชาวบ้านเขาติดตัวแล้วก็ป้าขอซื้อข้าวถังหนึ่ง ครับ
ซื้อเสบียงอาหารหน่อยอะไรหน่อยไอ้อย่างนั้นเนี่ยมีประโยชน์นะ
เท่าที่จำเป็นในพื้นที่ป่านะแต่พอมาอยู่เมืองปุ๊บเนี่ย นะ
มันใช้ตังค์มันไม่ได้มีประโยชน์แล้วครับคนรวยกับคนจนมันก็มีค่าเท่ากันเวลาหนีคดี นะครับครับ
แต่ว่ามันสามารถซื้ออุปกรณ์และ ให้ ใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ นะครับ อืม ครับอืม
ต้องระวังด้วยไอ้แป้งเนี่ยเผลอๆหนีมากรุงเทพป่ะไม่รู้
มองว่ามีโอกาสจะเข้าโอ้โหท่านถ้าเกิดมากรุงเทพได้เนี่ย
ผ่านมาได้ยังไงฮะถนนเส้นหลักนี่กล้องวงจรปิดจับเพียบเลย

ถ้าหนีมาได้ต้องมีคนช่วยสิครับ

มันทำไมจะหนีไม่ได้แล้ว มาเนี่ย อืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวเอาว่าตอนสรุปก็แล้วกันว่าจับได้

ผมมองอย่างเงี้ยมองทัพตำรวจที่ส่งไปคุมคดีก่อนนะ

หนึ่งเนี่ย เขามองผมมองเนี่ยนะถ้าอยู่ในพื้นที่ภาคเก้า
ตัวผู้บัญชาการภาคเก้าเนี่ย ไอ้คนใหม่เนี่ย

ตัวผู้ บัญชาการที่รับผิดชอบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย อืมครับ
ตำรวจเขาคัดคนใครจะขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการภาคเก้าเนี่ยต้องตัวแจ๋วนะ อืม

แล้ว แล้วผบตรโดดลงมาสั่งการเอง
ให้ระดับรองผบตรคือไอ้ไอ้ธนาพล เอกธนาไป อ่า ท่านรองธนาครับ
อีกคนเนี่ยคือไอ้แมนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไอ้นี่เก่ง เก่งรบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้ว อืม อื
ปราบในกรุงเทพเป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งเก่งเทคโนโลยีเก่งอะไรทั้งหมดเลยนะ
ครับ ให้ถามว่าผมพูดอย่างเงี้ยเพื่ออะไรพวกนี้มีอำนาจแต่งตั้ง ครับ
ผมจะเอารองผู้กำกับคนเฮ้ยตามล่าไอ้แป้งไม่เลิกนะ
เดี๋ยวกูจะให้มึงเป็นผู้กำกับโอ้โหมันทุ่มเททั้งชีวิตเลย
ครับ อะ คือมึงมึงเป็นผู้กำกับฟาดไอ้แป้งให้ได้นะ เดี๋ยวมึงเป็นรองผู้การ อืม ครับ
แต่ถ้าคนไม่มีอำนาจแต่งตั้งเหมือนผมเนี่ย ไปบอกเฮ้ยมึงไปอยู่งี้สองวันมันก็ไม่ไปแล้ว
ยุงกัดสั่งให้ลำบากมันด่าสวนด้วย นะเพราะนั้นการวางหมากรุกเนี่ย ครับครับ
ในเมื่อฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐวางเกมไปอย่างเงี้ย และไอ้แป้งมันเด็กตัวคนเดียว
มันไม่ใช่บินได้เหาะได้ นะ มันไม่ใช่บินได้เหาะได้ อืม อืม
และเด็กแป้งมันไอ้หนูนี่มัน สามสิบเจ็ดเอง แต่ที่มันแหกคุกเนี่ย อืม ครับครับครับ
เพราะมันคับแค้นใจไง เอาเงินกูไปแล้วมึงบอกว่าจะช่วยกูนะ อืม
กูโดนคดีก็เพราะมึงบอกว่าให้ไปช่วยพวกหน่อยเว้ย ครับ
กลายเป็น ไปตัวผู้ต้องหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไอ้ แป้งมันมาด้วยความคับแค้นใจไง วันที่มันหนีออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยมันมีโอกาสแล้วนะที่มัน จะหนีไปต่างประเทศ มันยัง ไม่หนีไง อืม ครับ อืม อืม อื มครับครับอืม ครับ อืม
มันจะต้องฟาดไอ้ที่ความแค้นมันก่อนนะ อ ม ใช่ อืมื อ๋อเรามาสางแค้นก่อนนะฮะ
มันต้องสางแค้นสางแค้นเสร็จมันอาจจะมอบตัวก็ได้ครับ อ่าตอนแรกมีข่าวครับ สางแค้นเสร็จ
บอกจะไปแก้แค้นคนเป็นอัยการอะไรอย่างเงี้ยนะท่านนะ ไม่รู้ไม่รู้
หน่วยงานไหนไม่รู้นะครับ ครับท่านครับเรามาถึง part ในส่วนของการ ครับ
สรุปประเด็นเนี่ยนะฮะ ถ้าเท่าที่นั่งฟังเนี่ยก็คือว่าถ้าจับ
เนี่ย ความเป็นไปได้ในตอนนี้เผลอๆเนี่ยจับตายเนี่ยอาจจะมี
โอกาสมากกว่าด้วยซ้ำไปนะท่านนะ ไม่ มันไม่ได้ว่าตำรวจอยากจับตายนะ
อืม คือถ้ายุคผมเนี่ยไม่แน่ ยุคผมเนี่ยนะ แต่ว่ายุคเด็กยุคใหม่ ครับ
นี่ไม่หรอกถ้าไม่ยิงสู้จริงๆมันก็ไม่จับตายหรอก นะ มันคนละ
ยุคกันแล้วยุคใหม่กับยุคผมนี่มันผ่านมานานแล้วนะ อืม ครับ เอ่อท่านเรวัตครับ
ผู้ช่วยผบตรที่บอกว่าเป็นมือที่ไปคอยช่วยเหลือท่านรอง
ธนานี่ก็คือพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์หรือเปล่าฮะ ใช่ใช่
ชื่อเหล่นเขาชื่อเจ้าแหมนอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ
ให้ได้เนี่ยนะ ผมประกันว่าไม่รอด อืม ครับ โอ้ ประกันว่าไม่รอด
ยังครับ เพราะว่าท่านก็ให้คอมเมนต์ไปเยอะเหมือนกันแล้วท่าน
ตัวต่อตัวกับท่านพลเอกธนานะฮะ แต่ ฝ่ายท่านแมนนี่ยังไม่ได้คุยนะ ฮะ ฮะ
เด็กมันรู้วิธีการอยู่แล้วว่าจะทำยังไง
พวกนี้ชำนาญในพื้นที่ภาคใต้อยู่แล้ว
มันทำงานพื้นที่ภาคใต้มาตลอดนะ
จุดไหนที่เก่งกว่าเขาก็ใช้ให้เข้าไปเคลียร์พื้นที่
ไอ้ชุดไหนเก่งสืบสวนภาคนอกก็เขาก็ใช้
มันหลายชุดไงเขาวางแผนไว้สี่ชั้น ครับ
วางแผนไว้สี่ชั้นผมถึงสรุปว่า
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าแป้งมันคงไม่รอดมานะ
ส่วนว่าจะจบกันตรง มีตำรวจสูญเสียเพิ่ม
หรือแป้งเสียชีวิต อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ
หรือจับตัวได้เป็นๆอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

ปกติแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการปรับแผนอะไรยังไงฮะในส่วนนี้
หนึ่งก็ฮอบินลำบาก นะแต่ กำลังภาคพื้นดิน ครับ อืม
ที่เข้าไปได้เนี่ยมันไม่เป็นไรอะ
พอตำรวจมันมีฝ่ายคิดกลางอยู่แล้ว
ฝนตก ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่เวลาเดินลาดตระเวนก็ต้องดู อืม
มัครใจมาเป็นตำรวจมันก็ต้องลำบากสิ

คิดว่าจะจับเสียแป้งได้หรือไม่
เพราะว่าวันนี้ปกของเราก็คือ

ท่านก็บอกว่า กลัวจะจับไม่ได้สิครับท่าน

ท่านมั่นใจตรงนี้ ครับ
แต่อาจจะไม่ใช่จุดที่เขาไปล้อมเนี่ยนะ

ตำรวจจะเจอไหมโอกาสเจอตัวยาก

จะใช้เวลานานแค่ไหนครับ

หลักเดือนหลัก ปียังไม่ชัวร์ กำหนด ไม่ได้ ไม่

มาเนี่ยนะผมว่าไม่นานนะ อื
ตีซะว่าสองเดือนสามเดือน

ถ้าไอ้แป้งหลุดจากวงล้อมมาได้อะไรได้เนี่ย

ชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวว่าเออออกไปแล้วจะไปเจอหรือเปล่าเราจะซวยหรือเปล่า
อะไรแบบ นี้ครับท่านอันนี้เป็นเรื่องที่ ตำรวจต้องให้ความมั่นใจกับชาวบ้านแถวนั้นนะ
พอถอนกำลังสมมติว่าถอนกำลังจากการปิดล้อมเนี่ยก็ต้อง ไปชุดตั้ง ตั้งชุดย่อย อืม
ตำรวจไปตั้งชุดย่อยไว้ห้าคนสิบคน เพื่อให้ชาวบ้านเขาอุ่นใจนะ นะ อืม

ลาว อันนี้ อันนี้หนีไปลาวที่สามระยอดก็ตามไป
ไปลาวจนผมโดนไล่ยิงโดดลงแม่น้ำโขงมา แล้วก็มาตาม อ่า เออ โอ้โหโอ้โ ห
จับได้ในประเทศไทยผมไม่เลิกนะ แล้วผมก็วิสามันไป อ่า อืม โอ้วิสามัญ
ด้วยตรงจุดนี้ย้อนกลับไปประโยคแรกที่ท่านเรวัตคุยกับ
เราตั้งแต่ต้นรายการคือตำรวจต้องอดทนดูจากภาพเมื่อกี้นี้
เสบียงอาหารเวลาที่ไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยจะเอาอาหาร
ไปส่งนี่ก็ต้องใช้วิธีการโรยจากฮอลงไปให้ คนเป็นห่วง
ตำรวจครับไม่รู้ว่าจะอดทนได้มากกว่าผู้ร้ายหรือเปล่า เพราะว่า อ๋อ
ยาก อย่าไปห่วงตำรวจเลย เขาให้ไปตั้งฐานอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งก็ต้องไปตั้ง อืม
นะครับให้ไปตั้งฐานอยู่ตรงจุดเนี้ยนะครับแต่การส่งเสบียงเนี่ย ตำรวจแทนที่จะต้องเดินส่งเสบียง
สื่อสารเดี๋ยวนี้มัน มัน มันไม่ใช่ไม่มีโทรศัพท์นะ มันใช้โทรศัพท์ วิทยุครับ
โทรศัพท์ดาวเทียมติดต่อกันได้อะไรได้นะฮะ มา อย่า ห่วงตำรวจตำรวจไม่ลำบากนะครับมาเนี่ยนะ ครับ อืม อื
แต่น้องๆที่โดนระดมไปเนี่ยซึ่งไม่เคยชอบป่าชอบเขาก็อาจจะลำบากหน่อย
แต่ว่าเราเป็นตำรวจแล้วอะ เราเลือกสภาพพื้นที่ปฏิบัติไม่ได้หรอก
แต่ถ้า เป็นผมเนี่ยผม happy เลยนะ นายใช้ให้ไปอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย ถือว่ามีความสุขนะฮะถือว่ามีความสุข อืมฮะฮะ อ่า ก็
แล้วตำรวจมันไปทำงานอยู่ตรงโน้นมันก็ยังได้เงินเดือนยังมีเงินเดือนกิน นะ
ครับ อืม เออ เออเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะแต่ถ้าทำด้วยหัวจิตหัวใจแล้วก็มันจะได้ตัวคนร้าย
แต่ถ้าทำเพราะโดนบังคับโดนเกณฑ์ไปมันก็จะไม่ได้ตัวคนร้าย
ก็ต้องผูกมิตรผูกสัมพันธ์กับชาวบ้านนะครับ ผูก มิตรผูกสัมพันธ์กับชาวบ้านให้เขาไว้วางใจให้ชาวบ้านเขาเชื่อใจเรา ครับ อืม ครับ
เงินใครก็อยากได้ถ้า เขาเชื่อใจเราว่า เอ้ยถ้าผมแจ้งท่านเรวัตแล้วเป็นความลับแน่นะ อืมครับ
เขาแจ้ง เขา แจ้ง อืมเพื่อให้ ความ ปลอดภัยให้ความมั่นใจชาวบ้านจะได้ให้ความร่วมมือ
ยกตัวอย่างรายหนึ่งนะ ผมตามจับคนร้ายเนี่ย หนีอยู่ป่าเขาอย่างเงี้ย ครับครับ ครับ อืม
ผมตามมันก็ไม่เจอ ตามยังไงก็ไม่เจอ ผมเลยเงินใช้เงินจ้างพวกมันให้ยิงไปเลย อืม
อืม มึงมีโอกาสมึงยิงให้กูเลย แล้วเดี๋ยวกูเอาเงินรางวัลไปให้ อืม
ครับ หลายเคสด้วยนะ ครับ ตำรวจจับผู้ร้ายข้ามเขาข้ามประเทศแล้วก็
วิธีการและคำแนะนำจากตำรวจรุ่นพี่ถึงรุ่นน้องแล้วก็กำลังใจที่ฝากให้
วันนี้ถามละเอียดหน่อยถามเยอะหน่อยนะครับ
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้อยู่
เพราะหลายคนก็เอาใจช่วยอยากให้จับให้ได้โดยเร็ว
ขอบคุณท่านเรวัตมากๆครับผมขอบพระคุณครับ ครับ
สวัสดีหนูสวัสดีลูก ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าเชิญที่สตูนะครับท่าน